ช่วงหน้าหนาวแบบนี้มาพูดคุยกันหน่อย
หลายคนก็ชอบนะหนาวแหมมันอากาศดี
บางคนก็แหมไม่ไหวบางคนไม่ชอบอากาศหนาว

แต่ว่าสำหรับบางที่บางจุดหน้าหนาวแบบนี้

โดยเฉพาะที่นี่นะครับที่จังหวัดเชียงราย

ถ้าผมไปผมจะซื้อมาฝากคุณใบตองเลย
เคยซื้ออะไรมาฝากดิฉันเลย

ผมอย่างน้อยก็เอาภาพมาฝากนะน้องใบตองนะอย่าเพิ่งน้อยใจไป
น้ำเต้าหู้และปลาท่องโกนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คนหลายๆคนพุ่งเป้าไปหาซื้อกันในช่วงนี้เพื่อคลายหนาวครับ
สภาพอากาศที่หนาวเย็นของจังหวัดเชียงรายเขาบอกว่าเย็นลงต่อเนื่องเลยนะ
อุณหภูมิตลอดทั้งวันอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสาม องศาเซลเซียสน้องใบตองคิดดูแล้วกัน
กลางวงกลางวันยังหนาวเลย
เขาบอกว่าน้ำเต้าหู้และปลาท่องโกร้านนี้ฟางฟางชื่อร้านฟางฟางครับในเขตเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ปกติเนี่ยจะขายได้เฉลี่ยวันละ หกถึงแปดพัน บาท ค่ะ
แต่ว่าช่วงที่อากาศหนาวเย็นแบบนี้คุณผู้ชมลองเดาดูว่าขายได้เท่าไหร่

ตอนนี้เขาบอกว่าขายได้ราคาเนี่ยได้กำไรมากขึ้นเป็นเท่าตัว
อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ถูกต้องครับขายดิบขายดีขนาดนี้แหมแสดงความยินดีด้วย
และที่สำคัญเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้ด้วย
ใครที่อยู่ที่จังหวัดเชียงรายอยากจะลองไปทาน
ดูนะครับฟางฟางน้ำเต้าหู้
โทรไปสอบถามกันได้ว่าอยู่ตรงไหนนี่
เป็นไงล่ะ รายการเรานี่ใจดีใจดีฝากร้านให้ด้วยอีกต่างหาก
รับฝากร้านนะคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว
ใครสนใจใครอยู่แถวนั้นอยากจะโทรไปสั่ง
โทรไปสอบถามว่าขายอยู่ที่ไหนก็โทรไปเลย

แล้วก็ฝากสั่งด้วยน้ำเต้าหู้สองถุงไม่ใส่เครื่อง